วันเสาร์นี้มันเต็มร้อยไปกับ
นักสู้พลังหมี พอล เครก บุกตะปบกับจามาฮาล ฮิล
และเดือดไปกับไฟท์ของอามันดา นูเนส ลุยกับจูเรนา เปย่า
ออกตัวสตาร์ทความมันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้ สี่ทุ่มเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง